คุณเบสอรพิมก็เดินทางมาที่ไทยรัฐทีวีนะคะ
มาเปิดใจในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเหล่าเพชร
เปิดใจทั้งน้ำตาบอกว่าขอโทษจริง
ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้มีเจตนา
จะดูหมินดูถูกชาวอีสาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คุณเบสเนี่ยเริ่มต้นประเด็น
อย่างที่คุณจุธารัฐบอกนะก็คือประเด็นเรื่องของการเดินทาง
พาสเพียงของอีสานตอนนี้กระแสต้องพูดตรงเลยว่า

ใช่เธอบอกว่าตลอดกว่าสิบปี
ที่ทำหน้าที่เป็นนักพูดของประเทศไทย
มีสองอย่างที่เธอตั้งใจคือสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชาติ
แล้วก็ตั้งใจทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณเบสอรพิมเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

คำว่าขอโทษเนี่ยไม่ได้ขอโทษให้เรื่องทุกอย่างจบ
แต่เป็นการขอโทษจากความรู้สึกจริง
ที่อยากบอกว่าเบสไม่มีความตั้งใจไม่ดีต่อพี่น้องคนอีสานเลย

แต่เบสทำงานภาคอีสานมากกว่าทุกภาค
และเบสก็ไม่เคยมีความรู้สึกว่าประเทศไทย
ทุกภาคมันแบ่งกันตรงไหน

แล้วไปอยู่ไปใช้ชีวิตได้ทุกที่ที่ไป

จากคำพูดในการทำงานของเบส

อย่างที่ใครหลายคนไม่สบายใจเลย
อยากขอโทษจริงค่ะขอโทษจากหัวใจ
คือวิทย์คงไม่สามารถทำให้ท่านเข้าใจได้หมด

ความตั้งใจในการทำงานของเบสมีเพียง
อยากปลุกพลังของคนทุกภาคที่ไป

แล้วก็รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แค่นั้นเอง

เพราะว่าเบสรู้อยู่แล้วว่าเบสทำงาน
ที่มันคาบเกี่ยวกับความบอบบางบางอย่าง
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันนี้หรือวันไหน
ก็ต้องมาถึงในกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ซึ่งไม่ใช่ไม่เคยมีเคยมี
แต่ไม่ได้หนักแน่นขนาดเท่าที่
วันที่มีคนจับจ้องเบสขนาดนี้
เบสไม่ห่วงตัวเองเลยว่าจะโดนด่าอย่างไรไม่ได้เข้าไปอ่านด้วยซ้ำเพราะเราต้องทำงานทุกวัน เบสห่วงคนรอบข้าง ทุกคนเศร้าเสียใจ
โดยที่เบ้นไม่สามารถร้องไห้กับใครได้

ไม่สามารถจิตตกได้เพราะเบสยังต้องไปทำงาน
คนที่เข้าใจแล้วรอฟังยังมี

ไม่สามารถบอกกับใครได้ว่าเบ้นไม่ไหวแล้ว

และเบสไม่สามารถอ่อนแอถึงขั้นที่ทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าเบสรู้อยู่ว่าเจตนาของเบสในการทำงาน

ที่เบ้นไม่สามารถปกป้องความรู้สึก
คนที่เบสขออนุญาตที่จะทำงานของเบสได้

กำลังใจของเบสจึงเป็นพ่อแม่คนรอบข้างค่ะ
อีกหนึ่งกำลังใจที่คือเบสไม่พูดถึงไม่ได้อะคือ

ยังเห็นพระบรมชายลักษณ์ทุกวัน

ตั้งใจตั้งใจจริง
ขอให้ความตั้งใจของเบสนี่แหละ

แล้วก็ตัดสินเธอจากแค่คลิปคลิปเดียวนะคะ
จริงแล้วมีบริบทก่อนหน้านี้แล้วก็หลังจากนี้ด้วย

เธอก็เลยบอกว่าอยากจะให้ฟังทั้งหมดนะคะ